ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะฮะมีคนเลี้ยงวัวเขาต้อนฝูงวัวไปเจ็ดตัว
ไปกินน้ำที่บ่อน้ำริมทางรถไฟไปเจอศพศพหนึ่งอืม
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่าที่บ้านเนี่ยน้องชายบอกก็ตามหากันอยู่ ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อนะเชื่อว่ามีผีที่บ้านเนี่ย
พาพี่ออกจากบ้าน แล้วก็มาจมน้ำตายตรงนี้หรือเปล่า
ผีล่อลวงมา อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยดูไปนะฮะไปเจอศพเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
สพเมืองจังหวัดตรังนะฮะเป็นบ่อน้ำริมทางรถไฟนี่บ่อนี้นะครับ
ในพื้นที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าเจอศพนะฮะเสียชีวิตที่บ่อน้ำ
ก็มาตรวจสอบนะฮะเป็นผู้ชายนะครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่สวมเสื้อกล้ามสีขาวกางเกงกีฬาสีขาว
แล้วก็ที่ขอบสระที่ริมตลิ่งเนี่ยมีเสื้อยืดอยู่หนึ่งตัว
ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสามวันก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
จากการตรวจสอบทำให้พบว่าผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนำโชคแซ่เจนนะฮะ
หรือว่าชื่อเล่นชื่อปินปินนะฮะอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
วันนี้ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุก่อนนะครับบ่อน้ำริมทางรถไฟนะครับ
ได้เจอกับคนเลี้ยงวัวที่มาเจอศพคนแรกนะฮะ คือนายพารณบุญโยดมอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ต้อนวัวมาที่บ่อน้ำแถวที่เจอศพนั่นแหละตอนเย็นนะครับ
ก็ช่วงที่ต้อนวัวมาก็ยังไม่เจออะไรนะครับยังไม่ได้ทันสังเกต
จนกระทั่งตอนเย็นนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะต้อนวัวกลับเข้าคอกแต่วัวเจ็ดตัวไม่ฟังนะฮะ
เดินไปแบบเหมือนไปดูอะไรที่บ่อน้ำแล้วก็เหมือนกับก้มแปลก
ก็เลยวิ่งไปดูไปถึงเจอศพคนลอยอืดอยู่กลางบ่อน้ำ
ก็เลยรีบเอาวัวเข้าคอกแล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นะก็ไม่รู้ว่าเขามาตกน้ำเสียชีวิตตั้งแต่วันไหนอย่างไร
แต่เห็นในเบื้องต้นเนี่ย ไม่รู้จักนะครับแต่สภาพก็เริ่มขึ้นอืดแล้ว อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าย้อนไปเนี่ยช่วงคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับช่วง
ทุ่มทางคนเลี้ยงวัวบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าจากหน้าบ้าน
แล้วมีเสียงแปลกที่คอกวัวแต่ไม่ใช่เสียงคน

คุณพารนนะฮะที่เป็นเจ้าของวัวนะครับ

ซึ่งไม่รู้จะใช่ผู้ตายที่มาแถวบ่อน้ำ

คุณพารนบอกว่าเสียงที่เกิดขึ้นมันคล้ายกับ
เสียงคนเคาะอะไรบางอย่างนะครับ

ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าเสียงนี้คือเสียงอะไร
คิดว่าเป็นไปไม่ได้ตอนแรก เพราะมันไม่มีใครเข้ามาในนี้ส่วนมาก อืม ตอนแรกก็อยากอยากคิดให้มันเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครับคิดว่าเป็น
พวกหมอนอะไรแบบนั้นตอนแรกเขาคิดคิดเหมือนกันครับตอนแรก เพราะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร อืม เบื้องต้นเราได้คุยกับญาติแล้วใช่ไหมคะ เขาว่ายังไงบ้าง ครับ เขา เขา
บอกว่าน้องเขาออกมาจากบ้านตั้งแต่สามเอ็ดครับวันที่สามเอ็ด
ประมาณเจ็ดโมงเช้า อืมแล้วก็ขาดการติดต่อ ครับแล้วก็ขาดการติดต่อ

ตำรวจเขาก็ตรวจสอบจนพบนะครับ
ว่าชื่อนายนำโชคแทร่เจ่นนะครับ
หรือว่าลุงปิ่นอายุหกสิบสี่ปี
ญาติเขาแจ้งความคนหายไว้ด้วยนะฮะ

ทางครอบครัวของผู้ตายนิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ

น้องชายพี่ชายแล้วก็ญาติของผู้ตายนะครับ
คุณสุชาดาไปที่วัดไซงามนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ
ได้คุยกับพี่ชายของผู้ตายนะฮะ

บอกว่าน้องชายอายุหกสิบสี่นะ
ซึ่งพี่ชายบอกว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับ

แล้วก็ไปเสียชีวิตจมบ่อน้ำเนี่ย
เชื่อว่าเป็นวิญญาณร้ายที่แฝงตัวอยู่ในบ้าน

แล้วก็ถูกให้ออกจากงาน

ออกจากงานเมื่อสองเดือนก่อน
ก็เลยรับน้องมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ที่จังหวัดตรัง
ซึ่งอยู่ห่างจากบ่อน้ำที่เจอศพสามกิโลเมตร

มีอาการดูแปลกดูเครียด

บางครั้งบอกได้ยินเสียงแวว

มีคนข้างบ้านทำเสียงดัง
มีคนจะมาวางยาพิษจะฆ่าเขา
เคยบอกกับพี่ชายว่า
เดี๋ยวตัวเขาเองเนี่ยจะตายเป็นคนที่สอง

ตอนนั้นพี่ชายบอกไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
จนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าสามสิบเอ็ดธันวาคม
นำโชคน้องชายนั่งกินน้ำชาอยู่กับพี่
แล้วอยู่ดีหายออกจากบ้านไปเลย
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นวิญญาณร้ายในบ้าน
ที่พาน้องเดินออกไปเดินไปที่บ่อน้ำ

เหมือนกับพ่อและพี่ชายอีกคนนึง
ที่ถูกวิญญาณร้ายพาออกไปจากบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิตเหมือนกัน
ซึ่งน้องบอกจะตายต่อจากพี่ชายนี่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
คือทางคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่า
พ่อเนี่ยถูกผีพาไปเดินไปลงน้ำแล้วจมน้ำตาย
พี่อีกคนนึงก็ถูกผีพาไปไปกระโดดสะพาน
ฆ่าตัวตายแต่ตอนนั้นมีคนช่วยได้ทัน
แต่สุดท้ายขึ้นมาก็มาเสียชีวิตอยู่ดี

มีผีพาออกจากบ้านไปจมบ่อน้ำตาย

ถามว่าทำไมทำไมลุงถึงเชื่ออย่างนั้น
คือเขาบอกมาจากเหตุประหลาดที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวมาตลอดเนี่ย
เป็นสิบปีเนี่ยเจอเรื่องอย่างนี้สามคนอะ
พ่อนะพี่ชายแล้วก็มาน้องชาย
เขาบอกมีแปะกงนะฮะ
แป๊กงเป็นร่างทรงนะครับที่เคารพนับถือ
นั่งทางในดูให้บอกบ้านที่อยู่กันเนี่ยมีผีจริง

แล้วก็บอกจุดที่น้องชายเนี่ยหายไปได้อย่างถูกต้อง
โดยก่อนหน้านี้แป๊กกงเนี่ยบอกให้ไปจุดทูบหน้าบ้านห้าดอก
พอจุดไปชั่วโมงเดียวนะฮะตอนที่จุดเนี่ยคือสี่โมงเย็นนะฮะ
พอห้าโมงครึ่งมีคนเลี้ยงวัวไปเจอศพเลย
หลังจากนี้เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้แล้วบ้านหลังนี้เดี๋ยวต้องย้ายออกแล้ว
เพราะกลัวว่าจะเป็นศพที่สามนะต่อจากน้องชายกับพี่ชาย
ถ้าไม่นับพ่อด้วยเนี่ยถ้าพ่อด้วยนี่สามศพแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นศพที่สี่
ไม่รู้ว่าวิญญาณอะไรมาพาไป
พี่ผมก็เคยพาไปทีนั้นแล้วก็ไปกองว่าไม่ให้ผมอยู่บ้านนั้น

จะบอกยังไงก็บอกว่าให้เขาไปที่ภพภูมิที่ดี อืม ก็ไม่อยากไปเจอเขาในสภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ นอนไม่หลับ อืม ช่วงที่เขาหายไปใช่ไหม นอนก็ไม่หลับ ทาง
ครอบครัวจะตั้งศพลุงปิ่นนะฮะหรือว่านายนำ
ชคเนี่ยสองคืนนะครับ ชาปนกิจพระรหัสบดีที่จะ
ถึงนี้นะครับส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นระบุว่าเสียชีวิตจาก

ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย